ซึ่งก็มีความแน่นอนแล้วเหมือนกันนะครับว่า
พลังประชารัฐก็จะยื่นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งรายชื่อ
ก็คือผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
ตอนนี้นะครับในการเสนอข่าวของสำนักต่าง
ก็จะมีการเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของพระประวัติ
ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดีนะครับ
พระปีชาสามารถนะครับรวมถึงความเป็นสามัญชนของพระองค์
เกี่ยวกับการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีของภักดิ์
รวมถึงเรื่องของคุณสมบัติต่างมากมายนะครับรวมถึงในโลกโซเชียล
ก็เป็นที่ร้อนแรงมากในการพูดถึงตลอดครึ่งวันเช้านี้นะครับ
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดู
หนังสือแถลงการของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะคะ
ที่มีการเสนอพระนามทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐมหิดล

นี่ครับหนังสือฉบับนี้สำคัญมากนะครับ
แล้วก็ทางพักเมื่อเช้าก็ได้ให้สื่อมวลชนได้เห็น
แล้วก็สามารถนำมาเผยแพร่ได้นะครับ
ค่ะดิฉันขออ่านข้อความในแถลงการของพรรคไทยรักษาชาตินะคะ
โดยมีเนื้อหาระบุว่าภักดิ์ไทยรักษาชาติรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ที่ได้รับพระเมตตาจากทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัฐมหิดล
ในการรับเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีในนามพัก
ทูลกระหม่อมทรงจบการศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโท
จากมหาวิทยาลัยระดับแนวหน้าของสหรัฐอเมริกา
ทูลกระหม่อมได้ทรงใช้ชีวิตเยี่ยงสามัญชน
โดยการทำงานเพื่อส่งตัวเองเรียนในขณะที่พำนักอยู่

ทรงได้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์ตั้งแต่ปี สองพัน

เพื่อจูงใจให้เยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติด
โดยเสด็จไปทั่วประเทศจึงได้เห็นความทุกข์ยากของประชาชน
และเป็นห่วงอยากมีส่วนได้ช่วยเหลือ
ให้คนไทยหลุดพ้นจากความยากจนและมีอนาคตที่ดี
ประกอบกับการที่ได้เป็นผู้แทนไปส่งเสริมการท่องเที่ยว
ให้กับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากว่า สิบ ปี
จึงทรงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะอาสามาทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี
เพื่อได้ช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติ
โดยใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์
ที่ได้สั่งสมมาในด้านต่างทั้งในและต่างประเทศอย่างเต็มที่
ทูลกระหม่อมมีพระประสงค์ที่จะสร้างความเจริญให้กับประเทศ
และความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน
ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาปรับใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม
เพื่อให้ประเทศไทยทันสมัยทันโลก
ยิ่งไปกว่านั้นคือการสร้างความสามัคคีปรองดองให้กับคนในชาติ
นโยบายต่างของทูลกระหม่อมภักดิ์ไทยรักษาชาติ
จะน้อมรับมาปฏิบัติอย่างเต็มกำลังความสามารถ
นี่คือข้อความทั้งหมดที่ถอดมาจากแถลงการของพรรคไทยรักษาชาติ
ในการที่นำหนังสือนี้ไปยื่นให้กับกรกตด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ร้อยโทปรีชาพลนำเอกสาร
แคนดิเดตรายชื่อนายกรัฐมนตรี
ซึ่งมีพระนามของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา

แต่ว่าหลายคนไปดูในโลกโซเชียลดูในไอจีของพระองค์
พระองค์ตั้งแต่เช้านะคุณหกโมงเช้า
ที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐทรงโพสต์เรื่องราวต่างที่เชียงใหม่ไว้

วันนี้เราจะเริ่มวันกันที่สะพานนวรัฐจังหวัดเชียงใหม่ตอนหกโมงเช้า

ประโยคนี้สำคัญมากนะฮะแล้วเราจะเดินไปด้วยกันนะครับ
อันที่จริงรูปนี้เป็นภาพจากเมื่อเราไปทำงาน

ระหว่างนั้นดิฉันก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยี่ยนหลายสถานที่
โดยเฉพาะวัดเพราะเชียงใหม่มีวัดเยอะมาก
ถ้าเราจะไปไหว้พระเก้าวัดที่เชียงใหม่
คงใช้เวลาไม่นานเพราะวัดอยู่ติดกันหมด
ตอนที่ดิฉันอยู่เชียงใหม่คราวนี้ก็ยังได้ใส่บาททุกวันด้วย

สะพานข้ามแม่น้ำปิงเก่าแก่ ซึ่งทำด้วยไม้สักสร้างเมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม และได้รับการสร้างใหม่ให้เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ หลังจากเราเดินข้ามสะพานนี้แล้ว เราก็เริ่มวันด้วยกาแฟที่ร้านกาแฟริมปิงสักแก้วหนึ่งจะได้สดชื่นและกระฉับกระเฉง
นี่คือความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลผ่านอินสตราแกรมของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐ
จากนั้นก็มีคนที่เข้าไปแสดงความคิดความเห็นมากมายเลยนะครับในไอจีของพระองค์
หนึ่งในนั้นก็คือคุณอุ้งอิ๊งพินทองทาชินวัฒน์นั่นเองนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยคนไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยนะคะ

นะครับแล้วก็หลายคนก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของที่เชียงใหม่
แต่จะเป็นพูดถึงเรื่องของการเมืองที่เกี่ยวกับพระองค์
คุณผู้ชมครับทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศ
นำเสนอความเข้มข้นศึกการเลือกตั้งของไทยที่จะมีขึ้น ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้า
หลังจากที่ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
ตอบรับเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงหนึ่งเดียวของภักดิ์ไทยรักษาชาตินะครับ
สำนักข่าวใหญ่รายงานด่วนทั่วโลกเลยนะคุณ
หลังทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี
ตอบรับเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ในการเลือกตั้งทั่วไปที่จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่จะถึงนี้
เนื่องจากที่ผ่านมาสมาชิกราชวงศ์มักจะไม่เข้ามาข้องเกี่ยวกับการเมือง
ทำให้เกิดคำถามว่าผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากภักดิ์อื่นจะทำเช่นไร
เพราะคงไม่มีใครกล้าแข่งขันหรือเอาชนะสมาชิกราชวงศ์ได้
ขณะเดียวกันพลเอกประยุทธ์จันโอชาก็ประกาศตอบรับ
เป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐเช่นกันนะครับ
ขณะที่สำนักข่าว Channel News Asia
ก็ได้ลงประวัติชีวิตและประวัติการศึกษา
ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัฐราชกัญญา
หลังจากที่พระองค์ตอบรับเป็นผู้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ในวันสุดท้ายของการรับสมัคร
โดยระบุว่านี่เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองของไทย
ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนนะครับ
ส่วนสำนักข่าวอันจาซีร่าระบุว่านี่เป็นครั้งแรก

ที่มีสมาชิกราชวงศ์เข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมืองโดยตรง
และยังลงสมัครชิงตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีด้วย
โดยสำนักข่าวอัญจาศิล่ายังระบุว่าทูลกระหม่อมหญิง
มีความสัมพันธ์อันดีกับตระกูลชินวัฒน์มายาวนาน
ซึ่งถึงแม้จะมีสมาชิกครอบครัวตระกูลชินวัฒน์
ลงสมัครรับเลือกตั้งในครั้งนี้
แต่ตระกูลชินวัฒน์ก็ยังคงมีอิทธิพลต่อพักการเมืองหลายพัก
ซึ่งการตัดสินใจตอบรับเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ของทูลกระหม่อมหญิงในครั้งนี้
น่าจะทำให้พระองค์เป็นคู่แข่งสำคัญของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
อกจากนี้ในโลกโซเชียลของไทยเนี่ยนะครับ
แฮชแท็กที่ขึ้นอันดับต้นของครึ่งวันเช้านี้
ก็คือแฮชแท็กทรงพระสเลนเดอร์
และแฮชแท็กไทยรักษาชาติด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็หลังจากนี้เนี่ยความเคลื่อนไหวน่าติดตามนะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามข่าวเกี่ยวกับการเลือกตั้งปี หกสอง ได้

แล้วก็มีการลงพื้นที่ไปตั้งเวทีการไปตั้งเวทีดีเบตด้วย

ติดตามนะฮะว่าพรรคพลังประชารัฐ
จะไปยื่นรายชื่อแคนดิเดตที่สำนักงานกรกตด้วย
เดี๋ยวทีมของเราก็จะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ